ตอนนี้ทางครอบครัวศรีวัฒนประภานะคะ ก็เตรียมที่จะส่งร่างของเจ้าสัววิชัย แล้วก็นางสาวนุสราสุขหน้าไม้กลับมาบำเพ็ญกุศลที่ประเทศไทยแล้ว
ส่วนทางด้านคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาลูกชายคุณวิชัยนะคะ หลายคนน่าจะได้เห็นจากโพสต์ใน ไอ จี แล้วก็ตามโลกโซเชียลแล้วล่ะว่า
ถือว่าเป็นการออกมาโพสต์ภาพ แล้วก็เปิดใจถึงความรู้สึกเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะคะ ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปโดยที่ไม่มีโอกาสได้ร่ำลานะคะ
นายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาหรือว่าคุณต๊อปลูกชายของนายวิชัยศรีวัฒนประภา ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
หลังจากที่สูญเสียคุณพ่อไป โดยลงรูปภาพที่ถ่ายคู่กันจำนวนหนึ่งนะคะ คือต้องบอกว่าภาพเนี่ยเป็นภาพ ที่ดูแล้วสนิทสนมกันมาก คือกอดกันเกือบทุกรูปอะค่ะ อืมแล้วก็ ใช่แล้วก็ มีการกราบเท้า โดยโพสต์แคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สรุปใจความเป็นภาษาไทยเนี่ยบอกว่า ผมขออืม นี่ เหมือนเป็นช่วงวันพ่อหรือเปล่าไม่ทราบ เพราะมีการเอาดอกไม้ไปให้ มีการกราบเท้า คุณพ่อด้วยนะฮะ ครับ ขอบคุณทุกคนจากใจ ครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าคุณพ่อยิ่งใหญ่ระดับโลก และอยู่ในหัวใจของหลายคนมากๆ ผมภูมิใจที่ได้เกิดมามีคุณพ่อที่ยิ่งใหญ่
แบบนี้ ผมเป็นคนที่รับไม้ต่อจากคุณพ่อ ผมจะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวัง และผมเชื่อว่าทุกคนจะสนับสนุนผมไม่มากก็น้อยในทุกๆด้าน ขอขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้ และกำลังใจจากทุกที่ คุณพ่อสอนผมให้เข้มแข็ง และเป็นคนดูแลครอบครัวมานานมาก ท่านมีวิธีการสอนให้ผมเติบโตแบบไม่รู้ตัว ท่านเป็นแบบอย่างในการทำงานและ
ชีวิต ซึ่งทุกอย่างอยู่ในตัวผมแล้ว วันนี้ท่านฝากงานชิ้นใหญ่ที่สุดไว้ให้ผมแล้ว และผมจะดูแลรักษามันให้ดี เท่าที่ความสามารถผมจะทำได้ และจะไม่มีวันไหนเลย ที่จะทำให้คุณพ่อผิดหวังในตัวผม ผมและครอบครัวกราบขอบคุณอีกครั้งกับความจริงใจและความหวังดีในเวลาที่ยากลำบากแบบนี้
คิดถึงคุณพ่อสุดหัวใจ ต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเนี่ยค่ะ เป็นข้อความยาวแบบนี้เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนที่สุดแล้วนะคะว่าคุณต๊อบจะไม่ขายทีมสโมสรเลสเตอร์ตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน
จากภาพจากข้อความต่างที่เราเห็น

คือเหมือนเพื่อนกันมากกว่าทำอะไรด้วยกันทุกอย่าง

คือวันพรุ่งนี้วันที่สองพฤศจิกายน
แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารครับ
การนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศแปดเหลี่ยม
ฉัดเบนจาตั้งประดับปีกรองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่สามพฤศจิกายนถึงห้าพฤศจิกายน
ส่วนนางสาวนุสราสุกหน้าไม้ญาติญาติก็เตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดเพิ่มทานตำบล
สี่อำเภอครองหลวงที่ปทุมธานี โดยศพก็จะมาถึงประเทศไทยในวันศุกร์ที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ก็คือวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความคืบหน้ากรณีสาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัยตกเนี่ย

อังกฤษเองก็ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบกล่องดำอย่างละเอียดค่ะ
โดยหลายคนก็ยังคงคิดว่าเฮลิคอปเตอร์อาจจะบินชนกับสิ่งของ
หรือว่าชนกับอะไรสักอย่างเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุน่าเศร้านี้หรือเปล่า
แต่ที่แน่ยืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้บินชนกับโดรนที่บินอยู่ในพื้นที่อย่างแน่นอน
รายงานสาเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกอ้างจากบล็อกบทความออนไลน์ของกลุ่มนักบินอาชีพ
คือมีนักบินออสเตรเลียชาวออสเตรเลียคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาตั้งข้อสมมุติฐานเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะนกก็เป็นไปได้
แล้วก็อาจจะบังเอิญบินเข้าไปแล้วก็ชนกับใบพัดหลัง
ก็เลยทำให้เกิดการขัดข้องแล้วก็เกิดเป็นโศกนาฏกรรมขึ้น
นักบินชาวออสเตรเลียคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยมีประสบการณ์
ที่นครเมลเบิร์นของออสเตรเลียนะคะว่า
โปรดิวเซอร์จัดงานเนี่ยเขาวางแผนใช้สะพานโบ๊ท
ซึ่งเป็นสะพานยาวที่สุดในออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งในพิธี

เพราะว่ามันมีฝูงนกนางนวลแล้วก็ผีเสื้อกลางคืน
จำนวนมหาศาลมาเล่นไฟก็เกรงว่าอาจจะสร้างปัญหาได้
นอกจากนี้มีนักบินอีกคนนึงนะคะมาบอกเหมือนกันว่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้
แต่สิ่งเลวร้ายแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับเฮลิคอปเตอร์ที่ใหม่และทันสมัย
ซึ่งได้รับการดูแลโดยเลโอนาโดบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
นายโทนี่เคเบิลผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนสาเหตุอุบัติเหตุทางอากาศ
วิเคราะห์จากคลิปที่เราได้ดูกันเนี่ยนะคะว่า
น่าจะเป็นความขัดข้องของใบพัดส่วนหางแน่แล้วล่ะ
เพราะว่าการออกตัวในช่วงแรกก็ดูปกติดี
แต่ใบพัดอาจจะมีการแตกหักค่ะ
ตัวเครื่องก็เลยหมุนไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับใบพัดหลัก

นักบินจะต้องแก้สถานการณ์ด้วยการใช้พลังงานจากใบพัดหลักเพียงอย่างเดียว

แต่เนื่องจากขณะเกิดเหตุเนี่ยคือมันเพิ่งจะเอาเครื่องขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นระดับการบินมันต่ำเกินไป
ก็เลยไม่สามารถที่จะแก้สถานการณ์นี้ได้ทันนะคะ